คุณผู้ชมคะเมื่อช่วงตีสามที่ผ่านมาค่ะ
มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบนถนนมอเตอร์เวย์ค่ะ
เข้าชนบุรีนะคะมีรถโตโยต้ายาริสคันหนึ่ง
ขับไปแล้วก็ไปชนกับราวสะพานรถนี่หมุนเลยค่ะ
ทำให้ผู้หญิงที่อยู่ในรถโตโยต้ายาริส
ตกลงไปในคลองนะคะ คลองส่งน้ำอยู่ริมถนนนะคะ
เสียชีวิตเลยนะคะ มีคนขับรถบรรทุกน้ำมัน
เห็นเหตุการณ์ลงไปช่วยมีรถพุ่งมาชนอีก
คนที่ลงไปช่วยเนี่ยก็ตกน้ำไปอีกคนนึง
แต่คนที่ลงไปช่วยเนี่ยเขาบาดเจ็บนะคะ
ก็ต้องช่วยนำขึ้นมาจากคลอง
เจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบค่ะนี่นะคะถนนมอเตอร์เวย์ขา
เข้าชนบุรี พื้นที่ตำบลดอนหัวล่ออำเภอเมืองชนบุรีค่ะ
พยาวด้านหน้านี่พังยับเลยอยู่กลางถนนนะคะ
มีในเอนามสมมุติอยู่ในรถได้รับบาดเจ็บ
กู้ภัยพุทธศาสตร์นำส่งโรงพยาบาลตำรวจ
ทะเบียนชชกไก่ห้าสามห้าสี่กรุงเทพด้านหน้าก็พังยับเหมือนกัน
ในคลองส่งน้ำกว้างประมาณสักสี่สิบเมตร
กู้ภัยไตรคุณธรรมก็ไปช่วยเหลือนะคะ
นายอนุวัฒน์แสนแก้วอายุสี่สิบ
ตกลงไปในคลองได้รับบาดเจ็บค่ะขาหักเลยนะคะขาซ้ายหัก
นำส่งโรงพยาบาลชนบุรี นายอนุวัฒน์เล่าให้ฟังแบบนี้ค่ะ
ว่าตัวเขาเนี่ยขับรถบรรทุกน้ำมันแล้วก็มาถึงจุดเกิดเหตุ
ตัวนายอนุวัฒน์เนี่ยจอดรถไปช่วยค่ะแต่กลายเป็นว่าถูกรถไม่รู้รถยี่ห้ออะไรอะ
พุ่งมาชนจนตัวนายอนุวัฒน์เองเนี่ยลอยกระเด็นตกลงไปในคลอง
ที่ไปชนเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันมืดจริงจริงแล้วก็พอเห็นเนี่ยคือเบรกไม่อยู่แล้ว

อยู่แล้ว เขาชนหันไปอยู่แล้ว ใช่ แล้วเรามาซ้ำอีกที ใช่ครับคือมันมองไม่เห็นอะไรเลยพี่เบร
เปล่าผมอยู่ข้างหน้าผมขับรถน้ำมันผมวิ่งรถช่วยเขา

รถรถอะไรชนพี่ครับพอเห็นไหม เอามาอีกเลยเอาไปเยอะ ไปเอากระเป๋าสีฟ้าโดเรมอนเอามาอีกล้วงมาอีก

เป็นตำรวจหญิงนะคะพันธุ์ตำรวจรีหญิงประพัดศรบุเงิน
เป็นตำรวจสังกัดโรงพยาบาลตำรวจ
แต่ยังไม่แน่ใจว่าใครเป็นคนขับนะคะ
ด้วยความที่แรงชนนะคะมันคงแรงมาก
ทำให้ร่างของพันธบรตรีหญิงประพัดศรเนี่ยตกลงไปในคลองส่งน้ำ
กู้ภัยชุดประดาน้ำค้นหาอยู่สามชั่วโมงกว่าแต่ไม่พบร่างคาดว่าเสียชีวิตนะคะ ช่วงเช้าวันนี้เพิ่งจะพบร่าง
ค่ะอยู่ห่างจากจุดที่ร่วงตกลงไปในคลองส่งน้ำประมาณห้าสิบเมตร คือร่างเนี่ยไปอยู่ติดกับตอม่อตอม่อของสะพานนะคะ
เจ้าหน้าที่ก็ใช้เวลาค้นหาอยู่แปดชั่วโมงกว่าสุดท้าย
ก็นำร่างขึ้นมาจากน้ำค่ะนี่นะคะเป็นอุบัติเหตุซ้ำซ้อนที่เกิดขึ้น